ดูความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่อำเภออำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายค่ะก่อเหตุฆ่าโหดชายหญิงแล้วก็มัดมือไพร่หลังนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจจันเจริญผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีและชุดสืบสวน
ประชุมร่วมกันที่ห้องสืบสวนสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
เพื่อเร่งรัดคดีคนร้ายก่อเหตุฆ่าโหดชายหญิงค่ะแล้วก็มัดมือทั้งสองศพ
แล้วนำศพไปทิ้งไว้ที่ใต้สะพานแก้วฝั่งเมืองใหม่ด้านหลังตลาดรังสิตอำเภอธัญบุรี
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยนะคะบอกว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญของประชาชน
เพราะดูจากลักษณะของศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะคะคนร้ายกระทำการอย่างโหดเยี่ยม
จับมือไพร่หลังแล้วก็ใช้มีดแทงซึ่งเชื่อว่าผู้เสียชีวิตกับคนร้าย
น่าจะมีอาชีพเก็บของเก่าขายด้วยกันแล้วก็นอนอาศัยอยู่ใต้สะพาน
จากนั้นก็พากันไปดื่มสุราจนเกิดเหตุทะเลาวิวาสกันอย่างรุนแรง
คนร้ายจึงใช้มีดแทงจนเสียชีวิต
ส่วนที่ถูกมัดมือนั้นน่าจะถูกมัดหลังจากที่ทำให้เสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีคนร้ายเพียงคนเดียวค่ะ
ส่วนศพของผู้หญิงนั้นนะคะเชื่อว่าคนร้ายกับผู้ตาย
น่าจะรู้จักกันหรือมีความสัมพันธ์กันมาก่อน
แต่น่าจะเป็นคนละกลุ่มที่ไปก่อเหตุกับศพของผู้ชาย
ซึ่งทั้งหมดนะคะต้องรอผลพิสูจน์อีกครั้ง
ขณะนี้ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มคนร้าย
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
แล้วก็ตอนนี้ก็พอที่จะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว

คาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีในเร็วๆนี้ค่ะ